มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะที่สุพรรณบุรีผู้หญิงคนนี้ท้องหกเดือนนะคะ
ก็มาร้องเรียนบอกว่าถูกเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยยกพวกรุมทำร้ายกลางตลาดต้องนอนโรงพยาบาล สี่วัน ครับ
เกือบจะแท้งลูกแล้วผู้ก่อเหตุก็ยังไปโพสต์โซเชียลเยาะเย้ยเธอด้วยค่ะ
อะเนี่ยค่ะคือต้องถ้าใช้ภาษาที่เขา เขาชอบใช้กันน่ะเขาจะชอบหยุมหัว คือหยุมกันใหญ่เลยคือมัน นัวกันไปหมดเลยคุณผู้ชมเป็นการ ทำร้ายร่างกายกันนะคะเป็นภาพตอนที่เจ้าของร้านเสริมสวยที่ชื่อว่าเจนุชเนี่ยนะคะก็ไปเหมือนกับไปบีบแก้มนางสาวเพชรที่นั่งอยู่ส่วนนางสาวดาวผู้หญิงคนที่ท้องหก ชอบใช้กันใช่ไหมอืมใช่ใช่โอ้ย ครับ
เดือนเนี่ยนะพอเห็นพี่ถูกทำร้ายก็เข้าไปช่วยแล้วก็เลยถูกอีกฝ่ายนึงเอาเท้าถีบหลังจากนั้นก็นัวกันเลยคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านเนี่ยต้องมาแยกนะคะเนี่ยค่ะนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ๒๗สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วเขาเอาคลิปนี้แหละไปแจ้งความนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าฝั่ง

ดีอ่ะอืมนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยนะคะนางสาวดาวก็ไปเจอกับลูกน้องเจนุสคือนางสาวแนนกับนางเสาเนยก็เลยเนี่ยเจอกันที่ตลาดก็เลยเคลียร์กันระหว่างนั้นเจนุสก็เข้ามาต่อว่าด่าทอแล้วมันก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นในคลิปนะคะป้าจุกเข้ามาห้ามเพราะว่าเป็นป้าของทั้งสองฝ่ายนะคะทีมข่าวเนี่ยไปถามนางสาวดาวบอกจะเอายังไงดีเป็นย

ตลาดตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็ว่ากันไปตามคดีเราเนี่ยพยายามจะสัมภาษณ์เจนุชนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็ทราบแต่เพียงว่าทั้งสองฝ่ายจะไปที่สภ.เดิมบางนางบวชเพื่อเจรจาแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ